แต่นอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลเรามีกิจกรรมพิเศษ
แล้วก็จะได้เจอกับกลุ่มศิลปินชื่อดัง
เพราะว่าเขาทำแคมเปญเชียร์กับทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีการเปิดตัวกันไปทางโซเชียลมีเดีย

เหล่าโอตะเนี่ยโอ้โหมโนไปต่างนาว่า

แล้วก็เพิ่งจะมีมินิคอนเสิร์ตไปเมื่อวานที่เราเห็นกันนะครับ
ทีมข่าวเราก็เลยลองคาดเดากันว่า
ถ้าเกิดว่ามาร่วมกับทีมชาติไทยเนี่ย อืม

เคยเป็นพันธมิตรกับทีมชาติญี่ปุ่น

ก็คือไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชุดแข่งขันของนักเตะ

ซึ่งแฟนต้องสั่งทำนะ

หลังจากที่ปรากฏภาพของเชอปราง

เราก็ปรากฏออกมาเหมือนกันก็ใส่เสื้อเชียร์รุ่นพิเศษที่ เรียกแขกได้เป็นอย่างดี
เพราะว่ามีร้านขายเสื้อผ้ากีฬาที่ผลิตออกมาจำหน่ายแล้ว
จะไม่มีเวอร์ชันนี้ขายอย่างเป็นทางการก็ตามก็ต้องลุ้นนะ
นี่คือภาพที่ผมพูดออกไปนะครับ

อันนี้ก็คือเวอร์ชั่นเป็นเสื้อเชียร์
แต่ของญี่ปุ่นที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเสื้อแข่งเวอร์ชันพิเศษ
เดี๋ยวก็ต้องว่ากันต่อไปแล้วมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ
อีกหนึ่งวาระแล้วครับที่เราน่าจะได้เห็นกันในอนาคต
ก็คือโอลิมปิกในปีสองพันยี่สิบที่โตเกียวญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาคงจะบอกรายละเอียดใกล้แหละนะครับ

หน้านี้ถ้าเป็นมหากรรมกีฬาหรือการแข่งขันเนี่ยนะครับ
ก็นี่เลยครับงานการแข่งขันเบสบอล
เบสบอลนี่ก็เป็นกีฬายอดฮิตของที่นั่น

ซึ่งเราอาจจะเห็นกิจกรรมแบบนี้ในการเปิดพิธีเปิดนะ
โอลิมปิกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าจะมีมินิคอนเสิร์ต

แม่ก็ผมว่านะ

แล้วพอไปดูฟุตบอลแล้วได้ดูคอนเสิร์ตด้วย

รู้จักไม่รู้จักเนี่ยเราไม่รู้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าได้เห็นแล้วเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะกลายร่างเป็นโอตะได้ อ๋อใช่ไหมแฟนคลับเขาเรียกว่าโอตะ
แล้วก็พวกโอต่างเนี่ยที่ไม่ดูบอลเนี่ยก็ต้องตามเข้าไปไงตามศิลปินเข้าไปดู
ครับเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่จะเกิดกิจกรรมใหม่และเป็นปรากฏการณ์